ดูท่าท่าทีของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันก่อนได้ไหม

ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านบอกว่า
ส่วนเบนซินก็ประคองประคองกันไป

มนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อวานท่านแถลง
หลังจากเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่ราคาน้ำมันหรือพลังงานเพียงอย่างเดียว
มันสอดคล้องเชื่อมโยงกันไปหมด
ทั้งน้ำมันดีเซลเบนซิน เอ็น จี วี แอล พี จี
ซึ่งจำเป็นต้องหามาตรการในการบริหาร
ว่าทำอย่างไรที่จะทำให้เกิดผลกระทบกับประชาชนน้อยที่สุด

รัฐบาลได้พยายามทำอย่างเต็มที่ในทุกมิติ

ท่านยืนยันก็นี่ไงจะไปกู้เงินมาสนับสนุนนี่ไง
จะตึงดีเซลสามสิบบาทให้นานที่สุดนี่ไง

นี่แหละฮะท่านบอกว่าดีเซลยังไงไม่ต้องห่วงนะ
จะทำจนสุดความสามารถลองฟังเสียงท่านครับ อ่า

ก็ตรึงตรึงจนกว่าจะตรึงไม่ได้อะ

จนกว่าที่มันจะไม่สามารถจะรับได้
อันนี้ปัญหาของเราก็คืองบประมาณที่เรามีอยู่มันก็จำกัด

นะเนื่องจากสถานการณ์เราก็ใช้เป็นเรื่องสุขภาพไปเยอะพอสมควร

ในหลายมิติก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน

ตัดเพาะบอกไม่อยากจะพูดอะไรมาก
เพราะพูดไปก็เอาไปบิดเบือนหมด
พูดไปบางทีก็ไร้ค่าไร้ประโยชน์
เพราะไปจับแต่ประเด็นที่เป็นปัญหา

อันนี้หน้าที่พวกผมเลยนะ เออ

จับผิดสิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยหน้าที่พวกผมเลย

ถ้าหน้าที่เชียร์พูดแต่เรื่องดีอาจจะไม่ใช่พวกผม

พยายามที่จะนำเสนอข่าวในทุกมิติแหละ
ที่อยากเห็นนะอยากให้บรรดารัฐมนตรีหรือนายกเนี่ย
ทำเป็นตัวอย่างเลยไม่ต้องนั่งรถแล้ว

โดยเฉพาะรัฐมนตรีพลังงานคุณสุพัฒนภงเมื่อวานนี้ใช่ไหม
บอกให้ขึ้นรถเมย์ ครับ ครับ